มาดูอีกหนึ่งกรณีนะคะเป็นกรณีเตือนค่ะ
สำหรับสาวนะคะที่ทำงานช่วงเวลากลางคืน
โดยเฉพาะนักร้องเพราะว่ามีนักร้องสาวอายุยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
เขาไปรับงานร้องเพลงที่งานแต่งงานแห่งหนึ่ง
หลังจากนั้นมีแขกเรียกลงมาข้างล่างบอกว่าร้องเพราะมากเลย
เรียกมารับทิพย์แต่ก่อนรับทิพย์เนี่ย
ดื่มเหล้าในแก้วให้หมดก่อนเธอก็ดื่มเข้าไปค่ะ
รวดเดียวเลยหลังจากนั้นอาการมันออกค่ะ
ร้อนวูบวาบใจสั่นแขนขาอ่อนแรงอ่อนแรงถึงขั้นต้องส่งโรงพยาบาล
สภาพสุดท้ายเป็นแบบนี้หลังจากที่ดื่มเหล้าไปสองแก้วนะคะ
เรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่ในเฟซบุ๊คค่ะ
โพสต์ภาพผู้หญิงคนนี้นะคะนอนอยู่บนเตียงคนไข้
ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจเลยนะแล้วก็เล่าบอกว่าน้องโดนแขกใส่ยาบ้า
ในเหล้าผสมให้ดื่มเข้าโรงพยาบาล
หากเกิดขึ้นกับใครจะทำงานหาเลี้ยงครอบครัวอีกห้าชีวิตที่รออยู่ได้อย่างไร
ขอให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับหญิงสาวระมัดระวังตัวให้มากยิ่งขึ้น
คำว่าระมัดระวังตัวไม่ใช่เฉพาะน้องที่ต้องทำงานช่วงเวลากลางคืนนะคะ
บางทีหญิงสาวที่ออกไปเที่ยวกลางคืนแล้วมีผู้ชายมาชวนดื่มเหล้าเนี่ย
ก็ต้องระวังเช่นเดียวกันเดี๋ยวจะถูกมอมยาแบบนี้นะคะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปพูดคุยกับคนที่ถูกระบุว่า
เป็นผู้หญิงที่ปรากฏอยู่ในภาพนี้นะคะน้องคนนี้ค่ะ
แต่ว่าน้องเนี่ยสภาพร่างกายยังอิดโรยอยู่เลยนะ
เพราะว่าเธอบอกว่าน่าจะยังมีฤทธิยาตกค้างอยู่ในร่างกาย
แต่เธอก็สามารถเล่าเรื่องราวต่างให้ทีมข่าวเราฟัง
บอกว่ามันเกิดขึ้นเสาร์ที่ผ่านมาค่ะพี่
ในงานแต่งงานที่อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะคะ
งานเริ่มตอนสิบโมงเช้ายาวไปตลอดทั้งวัน
เธอขึ้นไปร้องประมาณ เจ็ดถึงแปด เพลงค่ะ
แขกโต๊ะหนึ่งเรียกให้ไปนั่งด้วยบอกว่าเดี๋ยวทิพย์ลงมาสองร้อยบาท
แต่ว่าจะต้องดื่มเหล้าให้หมดแก้วก่อนนะด้วยความที่อยากได้ทิพย์สองร้อยบาท
น้องดาดี้ค่ะน้องคนนี้ชื่อน้องดาดี้นะ
จริงชื่อว่าน้องสุพนีครุฑฉ่ำดาดี้ดื่มหมดแก้วเลยรวดเดียว
จากนั้นแขกก็เรียกเพื่อนชื่อมดไปดื่มด้วย
แต่มดบอกแขกว่าพี่คะหนูเพิ่งทำจมูกมาหมอห้ามดื่มแอลกอฮอล์มดรอดตัวไป
ดาดี้เลยออกตัวเลยค่ะงั้นของมดหนูดื่มเอง

เป็นแก้วที่สองรวดเดียวหมดอีกหลังจากนั้นค่ะเธอยืนขึ้นจะเดินกลับเวที
ช่วงเวลานั้นเธอบอกเริ่มแล้วมีอาการผิดปกติแล้ว
ใจมันสั่นแรงมากตุ๊บตุ๊บตุ๊บหูอื้อร้อนวูบวาบทั้งตัวแขนขาอ่อนแรง
ในช่วงเวลาที่บอกให้แฟนพากลับบ้านหน่อยไม่ได้กลับหรอกค่ะบ้านไปโรงพยาบาล
ฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ สารเกี่ยวกับยาบ้า
ก็เลยรู้ว่าตัวเองโดน ใช่เพราะว่าหนูน่ะหนูรู้ตั้งแต่โดน
ตั้งแต่ตั้งแต่รู้ว่าตัวเองไม่ใช่แล้วอะ มันจะเหมือนแบบอาการ
คือเรารู้ว่าการคนเมาอะมันจะไม่ใช่อย่างนี้แต่อันนี้คือโดนแน่
โดนยาแน่แน่ใช่แต่ไม่รู้ว่ายาอะไร
แล้วก็เลยลงมาลงมาแล้วบอกแฟนว่าหนูโดนยานะช่วยเลยแล้วก็มา
พอจบคำนั้นหนูก็จำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าหนูไปแล้วนิ่งไปแล้ว
เขาต้องตบเรียกตลอดเลยอะไม่เคยเจอเลยมีหนูนี่แหละเจอ
เราก็เลยแบบว่าเราก็เลยเตือนภัยแบบว่าบอกเตือนพี่น้องว่า
อย่าไปรับแก้วสุ่มสี่สุ่มห้าเหมือนหนูนะ น่ากลัวนะคะ
บอกว่าวูบไปเลยอะ แต่ด้วยทำงานก็คิดว่าต้อง entertain อะเนาะ
แต่ตอนนั้นแปลกใจเหมือนกันที่เห็นดีดี้เนี่ย

และหลังจากนั้นเธอบอกเหตุการณ์มันวุ่นวายมากขึ้น

ถึงขั้นจะต้องพาดาดี้ไปส่งโรงพยาบาล
ส่วนแขกล่ะแขกที่เอาเหล้าให้ดื่มสองแก้วไปไหน
บอกว่ามันช่วงชุลมุนพี่
ไม่รู้เขาหายไปไหนเหมือนกันเอาฟังเสียงน้องมดหน่อยค่ะ มันเป็นเรื่องปกติของทั่วไปของการเป็นนักร้องอะค่ะ แขกเขาก็จะให้เอาทานเหล้าให้เงินอะไรเงี้ยเป็นทิปไป มันก็เลย ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเหมือนกัน ก็ขอให้เป็นอุทาหรณ์แล้วกันค่ะ ก็ขอร้องแล้วกันนะคะ ทุกคนที่จ้างนักร้องจ้าง เด็ก entertain หรือว่าน้องๆที่เป็นแดน
เซอร์ค่ะจ้างไปทำงานก็เนี่ยยิ่งช่วงนี้เกิดระบาดโควิดนู่นนี่นั่นอย่าไปยื่นแก้วเหล้าหรืออะไรให้กันเลยค่ะ
คือถ้าจะให้น้องทานก็ให้แก้วน้องแยกไปเลย

คุณไม่ได้มาเสียแค่ตรงนี้หรอกค่ะ

หลังจากที่น้องต้องเข้าโรงพยาบาลเจ้าภาพดูแลดีมากค่ะ
ค่ารักษาพยาบาลให้ทั้งหมด

อีกห้าพันบาทอีกอะหลังเกิดเหตุค่ะค่ะ
ดาดี้คนที่ถูกหามส่งโรงพยาบาล
ไม่ได้แจ้งความนะคะเพราะไม่อยากเอาเรื่องเอาราว
อีกทั้งตอนเกิดที่มันเกิด
ทำคงไม่ได้หวังจะลวนลามหรือว่าข่มขืน

แต่ก็อยากให้คนที่อ่านโพสต์นี้ได้ดูไว้เป็นอุทาหรณ์
ระวังตัวกันนะครับ